จากคุณณัฐวินทองย้อยรายงานมาจากรัฐสภา
เชิญค่ะคุณนัทวินค่ะ
นายกรัฐมนตรีรวมถึงวาระการโหวตนายกรัฐมนตรีนะครับ

ที่พรรคเพื่อไทยเองมีการเชิญแต่ละพรรคการเมืองเนี่ย
นายแพทย์ชนละนานอาจจะต้องไปตรวจสุขภาพนะครับ

บอกว่าก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกันนะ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
จะได้รับความไว้วางใจในการโหวตนายกรัฐมนตรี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

เดินทางมาที่อาคารรัฐสภา
ก็มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับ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
โดยเมื่อถามถึงเสียงสนับสนุนจากสวซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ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
นายวราวุฒิกล่าวว่าก็มีทั้งข่าวที่ทิศทางบวกแล้วก็ไม่บวกเท่าไหร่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
เพราะว่าอาจจะมีข่าวหลายแบบออกมาด้วยจุดประสงค์ใดก็แล้วแต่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
อย่าเพิ่งตีตนไปก่อนไข้เพราะเราก็ทราบกันดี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

อาจจะไม่แย่อย่างที่คิดก็ได้นะครับไปฟังเสียงกันครับ
แคนดิเดตนายกการอภิปรายที่จะเกิดขึ้นนั้นก็มักจะมีเรื่องให้ตื่นเต้นได้เสมอดังนั้นวันนี้นะครับก็คิดว่ามีโอกาสมากที่จะได้ท่านนายกคนใหม่แต่ว่าท้ายที่สุดก็ตอบไม่ได้จริงๆว่าจะมีเซอร์ไพรส์หรือจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือไม่นะครับช่วงนี้คงต้องหูหนักกันเอาไว้นะครับเพราะว่าน่าอาจจะมีข่าวหลายแบบออกมา
จะด้วยจุดประสงค์ใดก็แล้วแต่แต่ผมคิดว่าคงต้องรอดูสถานการณ์กันไปจริง
ว่าเป็นอย่างไรอย่าเพิ่งตีตนไปก่อนไข้เพราะว่าจะทำให้เกิดความเครียดเปล่า
เปล่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องประชาชนในขณะนี้เราทราบดีนะครับว่า
อยู่ในหลายท่านก็มีความเครียดเพราะว่าติดตามสถานการณ์การเมืองมานะครับ
แต่ก็อย่าเพิ่งคิดไปไกลเกินไปนะครับเพราะว่าสถานการณ์นั้นปรับเปลี่ยนได้ทุกเมื่อ
บางครั้งอาจจะไม่แย่อย่างที่เราคิดก็ได้นะครับ
มองการกลับมาของคุณทักษิณวันนี้ยังไงบ้างคะ
ก็เป็นการกลับมาของบุคคลท่านหนึ่งนะครับไม่ได้มาเกี่ยวข้องกับอะไรกับการที่เราจะมาโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีวันนี้นะครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวซีกของสวนะครับทางนายประเสริฐปิ่นปฐมรัฐสมาชิกวุฒิสภา
ก็เดินทางมาพร้อมให้สัมภาษณ์ว่าวันนี้มองว่าพรรคที่ร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลมีความมั่นคงในเรื่องของการรวมคะแนนเสียงได้เกินกึ่งหนึ่ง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
ทำให้เห็นถึงความตั้งใจที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหาในทุกมิติ ทั้งเรื่องของความมั่นคงและเศรษฐกิจ ตลอดจนการขับเคลื่อนในด้านอื่นๆนะครับ
ส่วนตัวมองว่าการโหวตนายกรัฐมนตรีของวุฒิสมาชิกย่อมมีความเป็นอิสระและมีการแสดงความคิดเห็นรวมไปถึงการอภิปรายด้วยอิสระไม่ได้เป็นการสั่งการหรือว่ากำชับให้ไปในทิศทางเดียวกัน
ทั้งนี้เนี่ยตนในฐานะสวก็ไม่สามารถคาดการณ์ได้นะครับในจำนวนเพราะทุกอย่างเป็นเอกสิทธิ์ของบุคคลที่มองเน้นเรื่องของประเทศชาติเป็นหลักยืนยันว่าสวเองมีการพูดคุยกันแต่ลักษณะการพูดคุยเป็นการพูดคุยเชิงหลักนโยบายไม่ได้เป็นการเช็คเสียงว่าจะโหวตหรือว่าไม่โหวต
อีกทั้งยังมีการพูดถึงหลักแล้วก็นโยบายที่เชื่อมโยงเกี่ยวกับปมเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพราะว่าทางสวหลายคนก็มองเหมือนกันนะครับว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญปัจจุบันเนี่ยบางบางส่วนมันก็ดีอยู่แล้วการแก้ไขไม่จำเป็นต้องแก้ทั้งฉบับดังนั้นทางสวจึงมองในมุมนี้เป็นหลักนะครับรวมถึงนโยบายอื่นๆที่เป็นประเด็นสำคัญด้วยครับ เราก็เชื่อว่าเป็นอิสระ
ส่วนกรณีกระแสข่าวว่าทางสวมีการรวบรวมคะแนนหนึ่งร้อยเสียงยกมือโหวตให้ทางแคนดิเดต
จากพรรคเพื่อไทยแล้วในส่วนนี้คุณประเสริฐระบุว่า
เรื่องดังกล่าวเป็นการคาดการณ์จากบุคคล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
มีการออกมาพูดว่าจะได้จำนวนหนึ่งแต่สุดท้ายก็ได้ไม่กี่เสียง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
แต่ว่าในใจก็ลุ้นแล้วก็มองอยากให้การโหวตนายกรัฐมนตรีผ่านในวันนี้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

สิ่งไหนเป็นเรื่องของนโยบายทางด้านการเมือง
ด้านล่างมันก็หวานนะครับด้านบนมันก็ขม
เดี๋ยวต้องมารุ้นติดตามนะครับว่าการโหวตนายกรัฐมนตรี

จะหวานหรือว่าจะขมครับณัฐวินทองย้อยไทยรัฐทีวีรายงานสดจากที่อาคารรัฐสภาครับ